มีอีกเรื่องหนึ่งก็เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความนี้มาในโลกโซเชียล

ก็ต้องตามไปถึงที่โรงพยาบาลครับ
คุณผู้ชมครับจากกรณีที่โลกโซเชียลนะครับ
ขออภัยถ้าผมอ่านชื่อเพจของท่านผิดนะครับ
โสส้มสม แอล เอช เนี่ยนะฮะได้โพสต์รูปภาพของคุณย่า
ที่แขนมีสภาพเป็นแผลเน่า

เราไม่รู้หรอกว่าเป็นพยาบาลหรือเป็นผู้ช่วย
แต่ที่รู้คือคุณไม่ควรมาทำอาชีพนี้เลย
สักนิดเดียวการที่คนไข้บอกเจ็บ
คุณควรเบามือในการทำ
ไม่ใช่คนไข้บอกเจ็บแล้วคุณบอกว่าคนไข้เถียง
แล้วก็ดึงแรงจนทำให้เกิดแผลน่ากลัวแบบนี้
จัญญบันของคุณมันไม่มีเลยเหรอ
แล้วตอนที่ย่าแกขอยามาใส่แผล
ทำไมไม่มีใครให้ยาใส่แผล
ปล่อยให้แผลใหญ่และเน่าน่ากลัวแบบนี้
อาการก็ตามที่คุณย่าเราที่เห็นนี่แหละฮะ
คือคุณย่าเราเป็นไข้เพราะพิษแผลที่คุณทำแล้วตอนนี้
ที่เรายอมให้พวกคุณดูแลแสดงว่า
เราต้องไว้ใจพวกคุณมากขนาดไหน

แผลที่เกิดจากพยาบาลดึงเทปที่ติดอยู่กับเข็มน้ำเกลือ
แล้วหนังของคุณย่าเราหลุด
จนกระทั่งกลับมารักษาตัวที่บ้านต่อ
แผลเน่านะครับก็ต้องกลับไปหาหมออีกนะครับ
นี่เป็นสภาพบาดแผลบริเวณแขนของคุณย่าสุวรรณอ้วนพรมมา
คุณย่าวัยเจ็ดสิบห้าปีที่ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
คุณคิดดูว่าคอมเมนต์ความคิดเห็นกระหน่ำมาก
ถามหาว่าคุณย่าไปรักษาโรงพยาบาลไหน
ใครเป็นผู้ดูแลรักษาคุณย่า
ใครเป็นคนแทงเข็มน้ำเกลือให้คุณย่าใครเป็นคนดึงเข็มน้ำเกลือออกให้คุณย่าจนทำให้คุณย่าเกิด
แผลเน่าแบบนี้แล้วคนแก่ไงคุณแผลก็รักษายาก นะครับ ใช่ค่ะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพบกับครอบครัวนี้
เพื่อไปพบกับคุณย่าสุวรรณอ้วนพรมมานะครับ
ที่บ้านพักในอำเภอโซ่พิสัยที่จังหวัดบึงกาล
ก็ไปพบกับสภาพของคุณย่าเลยฮะ
ขาสองข้างบวมเดินไม่ได้
แขนซ้ายมีแผลหลายแห่งแขนขวาก็เป็นแผลถลอกเกิดจากกรณีการใส่สายวัดความดันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขณะที่นางขันอ้วนพรหมมาลูกสะใภ้บอกว่าเมื่อวัน
คุณย่าไม่สบายตัวร้อนเป็นไข้ก็เลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลเฝ้าไร่
ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลหนองคาย
และเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลหนองคายครับ
เมื่อไปถึงนะครับคุณหมอก็วินิจฉัยว่าคุณย่าปอดติดเชื้อ
ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หกถึงเจ็ด วัน
และพยาบาลก็มาให้น้ำเกลือคุณย่าโดยใช้เข็มเจาะที่บริเวณแขนซ้าย
แล้วใช้ผ้าเทปปิดไว้ก็เป็นขั้นตอนปกตินะการให้น้ำเกลือนะครับค่ะ
แต่ขณะนั้นเองคุณย่าบอกว่าเจ็บ คุณย่าบอกเจ็บนะครับ
แล้วตอนแกะตอนแกะเทปออกตอนดึงสายน้ำเกลือออกนะฮะ
คุณย่าบอกว่าเจ็บให้ค่อยแกะแต่กลับถูกพยาบาล

คนที่มาดูแลคุณย่าต่อว่าหาว่าคุณย่าเถียง
คุณย่าเนี่ย ดื้อคุณย่าก็เลยต้องเงียบนะครับอืม ค่ะ
จากนั้นเองลูกสะพ้ายก็ไปบอกกับพยาบาล
บอกว่าตอนนี้แขนคุณย่าเป็นแผลแล้ว
ขอยาหน่อยแต่ก็ไม่ได้รับยานะครับ
และที่สำคัญก็ไม่มีพยาบาลมาดูแลแผลที่แขนคุณย่าให้
บอกเพียงว่าเพราะคุณย่าสุวรรณเนี่ย
แก่แล้วทำให้ผิวหนังเกิดแผลได้ง่าย
พูดแค่นี้ทางญาติบอกอ้าวแล้วไม่รับผิดชอบดูแลเลยเหรอ

คนแก่ยิ่งสำคัญเลยนะฮะ

จนทำให้แผลที่แขนมันก็เริ่มดีขึ้นเหมือนกันนะครับ
ที่ผ่านมาคุณย่าเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้มาแล้วสองครั้ง
แต่ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
รู้สึกเสียใจและสงสารคุณย่ามากที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เชื่อไหมครับว่าคุณย่าตอนนี้คือไม่กล้าไปโรงพยาบาลอีกเลย
คุณคนแก่จะหนีพ้นโรงพยาบาลได้ยังไง
แต่ตอนนี้ใจของคุณย่าบอกกลัว
กลัวหมอกลัวพยาบาลไม่กล้าไปโรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าถ้าเจอกับสมมุติว่าแม่ของคุณพยาบาลใช่ไหม
มาเจอแบบนี้เขาจะเสียใจไหม
ส่วนคุณย่านะครับก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานิดหน่อย
คุณย่าบอกว่าวันเกิดเหตุจำได้ขึ้นใจเลย
พยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลมาถอดเข็มน้ำเกลือที่แขนให้
เพื่อเปลี่ยนข้างเพราะว่าแขนซ้ายบวมแล้ว
โดยขณะที่ผู้ช่วยพยาบาลถอดสายน้ำเกลือนั้น
ก็ดึงผ้าเทปที่แปะออกจากผิวหนังของคุณย่า

คุณย่าก็เลยบอกผู้ช่วยเข้าไปบอกให้ทำเบาหน่อย
แต่กลับถูกด่าหาว่าคนไข้เถียง
เรื่องนี้นะครับนายแพทย์สุรกิจยศพล

ได้ออกมาแถลงข่าวถึงกรณีนี้
บอกว่าเมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา
ทางโรงพยาบาลเฝ้าไร่จังหวัดน้องคาย
ได้ส่งต่อผู้ป่วยซึ่งเป็นคุณย่าอายุ เจ็ดสิบห้า ปีเนี่ย
ส่งมารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลหนองคาย
ขออภัยครับด้วยอาการปอดติดเชื้อปอดอักเสบ
ร่วมกับภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด

ก็คือเป็นภาวะต่อมหมวกไตบกพร่อง
จากการกินสเตียรอยด์มาตั้งแต่เป็นสาว
ก็ได้รักษาตามกระบวนการให้ยา
มีการเจาะเลือดเพื่อส่งไปทดสอบในห้องปฏิบัติการหลายครั้ง
จึงทำให้ต้องมีรอยแผลรอยเข็มจากการเจาะเลือด
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา
แต่ผู้ป่วยเองนะครับก็มีผิวหนังเปราะบางเพราะเป็นผู้สูงอายุ
และอย่างที่คุณหมอก็บอกว่าการใช้สเตียรอยด์มานาน
ทำให้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ง่าย
หมอบอกว่าวันนั้นเองนะครับที่ออกจากโรงพยาบาลไป
ก็ไม่ได้พบบาดแผลใดนะ
ว่าเป็นแผลที่เกิดขึ้นหลังจากผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลแล้ว

คุณหมอเองก็นัดผู้ป่วยมาอีกครั้ง

ก็จัดทีมเจ้าหน้าที่เข้าไปทำความสะอาดแผล
และทำความเข้าใจถึงบ้านแล้วนะฮะ
ล่าสุดพบว่าผู้ป่วยเริ่มมีไข้สูงหายใจหอบ
น่าจะเป็นอาการปอดบวม
อยากให้เข้ารับการรักษาโดยเร็ว
แต่ญาติยังลังเลอยู่
คือคำเปิดเผยของทางผอโรงพยาบาลกับทางญาติเนี่ย

ใช่แต่ทีนี้คุณมีรายงานมาด้วยว่า
ของคุณย่าก็แจ้งมาว่าคุณย่าอาการซุด
เมื่อวานนี้ตอนผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ยยังได้คุยกับคุณย่าอยู่เลย
ปรากฏว่าอาการซุดแล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเฝ้าไร่
เพราะว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามีการประเมินอาการ
อาจจะต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลหนองคายอีกครั้งหนึ่งด้วย
ขอให้อาการของคุณย่าปลอดภัยนะครับ
ส่วนโรงพยาบาลหนองคายทางผอก็บอกว่า
เรื่องการบริการที่อาจจะไม่เหมาะสมกำลังตรวจสอบนะครับ
จากยังไม่ทราบชัดเจนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาใด

แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอโทษผู้ที่มารับบริการ
และพร้อมที่จะปรับปรุงการให้บริการต่อไปนะครับ